พิมมาดาและเชฟฟางไปยังไงมายังไง
และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยกำลังศึกษาคบหาดูใจกันอยู่ด้วยนะคะ
หลายคนก็งงว่าเออคู่นี้เขาไปซุ่มปลูกต้นรักกันตอนไหน

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนก็ไปขุดคุย
ประวัติของเชฟฟางก็มีดราม่าออกมาเล็กว่าเออเชฟฟางเนี่ยเขามีลูกชายนะคะมีลูกอยู่แล้ว

แล้วก็มีดราม่าว่าพิมเข้าไปเป็นมือที่สามหรือเปล่า
แล้วฝ่ายชายเองไปเลิกกับภรรยาตอนไหน

แล้วผมก็เลยปรึกษาเขาเรื่องนี้แหละเรื่องมะเร็ง
ครับผมผมเป็นคนถามไปว่าผมอยากรู้ด้วยความที่เขาหายแล้วไง
ผมก็เลยอยากรู้ว่าทำยังไงถึงหายเพราะว่าเราก็เป็นห่วงพ่อเรา
ผมโสดเมื่อไหร่ผมโสดมานานแล้ว
แต่ว่าไม่ได้มีใครรู้เพราะเราก็ไม่ได้เราก็เราก็โฟกัสที่ลูกเราเราก็เลี้ยงลูกเราครับ
ผมหย่ามาสองปีแล้วก่อนที่ก่อนที่ผมจะเจอพิม
ดังนั้นมันอย่าเรียกว่ามือที่สามนะครับ
ผมผมเป็นโสดแบบโสดสนิทสนิทเลยอะ

ก็จริงเรียกอย่างนี้ดีกว่าครับว่า
ผมว่ามันทุกคนมันคาดหวังตลอดแหละ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็อายุเท่านี้แล้ว
เรารู้ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันควรที่จะดำเนินไปด้วยความเป็นธรรมชาติ ชัดเจนนะคะว่าเขาเลิกรากันมาสองปีแล้วก่อนที่จะมาเจ อกับคุณพิมพ์นะคะเพราะฉะนั้นคุณพิมพ์ไม่ใช่มือที่สามของความรักที่ผ่าน มาแน่นอื นนะคะเอาเมื่อ กี้ดิฉันพูดผิดบอกว่าเป็นผู้ชา ยจริงๆแล้วเขามีลูกสาวนะคะคุณผู้ชมขอโทษ ด้วยค่ะ ใช่ ค่ะ อ มค่ะ ค่ะ เออ กำลังน่ารักทีเดียวเลยนะ